คราวนี้พาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศสงกรานต์ที่กรุงเทพมหานครกันบ้าง
ครับถ้าพูดถึงกรุงเทพเนี่ยหลักๆ แล้วข้าวสาร
หลังนี้ศรีลมก็ตีอันดับขึ้นมา
เป็นอีกหนึ่งที่ที่คนนิยมจะไปเล่นน้ำสงกรานกัน

คือวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้เที่ยงถึงสองทุ่ม
ล่าสุดนี้คาดการณ์ว่านักท่องเที่ยวทั้งคนไทยคนต่างชาติ
น่าจะมีอย่างน้อยหนึ่งแสนคน
ไปดูบรรยากาศล่าสุดกันหน่อยนะครับว่าสงกรานต์ข้าวสารคึกคักขนาดไหน
คุณทิตาภาสิริพิพัฒน์พร้อมรายงานสดจากถนนข้าวสารครับ

และขณะนี้นะคะใกล้ที่จะหมดเวลา
ห้ามเล่นน้ำที่ถนนเข้าสารแล้วนะคะ
แต่ว่านักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ก็ยังคงเนืองแน่น

เข้ามาเล่นน้ำในถนนข้าวสารอย่างเนืองแน่น

การถนนข้าวสารประเมินว่าจำนวนนักท่องเที่ยวตลอดทั้งวันนี้

ยังคงมีนักท่องเที่ยวทยอยเข้าพื้นที่ต่อเนื่อง
แม้ที่นี่จะยุติการเล่นน้ำในเวลา ยี่สิบนาฬิกาที่ผ่านมา
ส่วนภาพรวมบรรยากาศการเล่นน้ำตลอดทั้งวันที่ผ่านมา

โดยไม่พบเหตุลักเล็กขโมยน้อย
เหตุลวนลามหรือเหตุวิวาสเหมือนกับที่เกิดขึ้นทุกปี
หลังตำรวจตั้งจุดคัดกรองอย่างเข้มงวด ห้า จุด
เพื่อห้ามคนที่แต่งกายไม่เรียบร้อยเข้าพื้นที่ตามมาตรการ
ห้ามปอห้ามโป๊ห้ามแป้งห้ามปืนฉีดน้ำแรงดันสูง
ปลอดแอลกอฮอล์และประหยัดน้ำอย่าง

แต่ถูกห้ามเข้าพื้นที่เพราะว่านุ่งผ้าเตี่ยวค่ะ

กฎที่ตั้งขึ้นนะคะก็เป็นการตั้งขึ้นเพื่อความปลอดภัยค่ะ
อย่างเช่นนักท่องเที่ยวชาวเยอรมันคู่นี้
สัมภาษณ์ว่ามาตรการต่างมีเหตุผล
และทำให้บรรยากาศการเล่นน้ำที่นี่นะคะ

ต่างจากการเล่นน้ำที่อื่นค่ะ
ด้านนายสง่าเรืองวัฒนกุลที่ปรึกษาสมาคมผู้ประกอบการ
ถนนข้าวสารพอใจบรรยากาศการเล่นน้ำที่ถนนข้าวสารปีนี้นะคะ

แม้จะมีการงดแป้งงดจำหน่ายแอลกอฮอล
งดกิจกรรมบนเวทีเหมือนที่เคยจัดมา
แต่จำนวนนักท่องเที่ยวก็ทะลุเป้าไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนคน
และทำให้เงินสะพัดไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทนะคะ
ซึ่งปีนี้กลุ่มผู้ประกอบการหลายเจ้าก็ได้ให้ความร่วมมือ
งดเปิดเพลงเสียงดังงดเวทีการแสดง
เนื่องจากพื้นที่ข้าวสารอยู่ใกล้พระบรมมหาราชวังค่ะ
เช่นเคยนะคะ ห้าสิบสอง เช่นเคย นะคะ ที่ ถนนประตูเหนือ ได้นะครับ อาจจะ บอลกลั
ข้าวสารนะคะก็ จะปิดนะคะ

ซึ่ง ทางตำรวจก็ฝากประชาสัมพันธ์มานะคะว่า
พรุ่งนี้นะคะเปิดตั้งแต่บ่ายสองนะคะ

ทิตาภาสิริพิพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากถนนข้าวสารค่ะ